ตื่นกันหรือยัง ตื่นหรือยัง ตื่น ตื่น

ยังไม่ตื่นกรุณาหยิกตัวเองดู
เหมือนน้องแอนโทเนียโพซิล
น้องบอกว่าทุกครั้งที่ลืมตาตื่นนะพี่
หลังจากมงลงหัวหนูหยิกตัวเองทุกเช้าเลยว่า

นี่สวยสมมงทุกประการคุณผู้ชมค่ะ
สวยตรงปกแบบว่าถูกใจพี่กะเทยแน่นอน

คือด้วยความว่าเป็นเลือดสาวโคราชมันแรงคุณผู้ชมค่ะ
น้องเนี่ยเป็นคุณแม่ก็เป็นคนโคราช
บ้านอยู่โคราชหลานยะโมเลยนะคะ

ความสวยความสามารถก็ส่วนหนึ่ง
แต่ไอ้ความมูเนี่ยก็ไม่พร่องนะคะ

พี่หนูต้องขอเคลียร์คิวเลยค่ะ

เตรียมตั้งเตาไปผัดหมี่โคราช

โอ้แก้บนด้วยผัดหมี่ด้วยเหรอ

แอนได้บอกกับย่าโมว่าถ้าแอนได้รับตำแหน่ง
จะไปผัดหมี่โคราชที่ศาลย่าโม
ให้แจก ผัดหมี่ให้ทุกคนด้วย

เดี๋ยวนะครัวเจ๊แอร์นี่คือครัวตัวเองเลยถูกไหม?

หนูขายผัดหมี่กับน้ำพริกไม่รู้เหรอคะ?
พี่เชอรี่รู้ค่ะแต่อยากให้พูดซ้ำอีกที
หนูบอกแต่กดตะกร้ากดตะกร้าแทบจะทุกวันแล้วนะคะ หมายถึงติ๊กไลฟ์สด TikTok ค่ะ
หลังบ้านชียืนผัดหมี่โคลาจ้า

เมาส์หลังกล้องน้องบอกว่าเดี๋ยวไปเวทีมิสยูนิเวิร์สนะ
จะไปผัดหมี่โคราชแจกเพื่อนทั่วโลกด้วย

ว่าไปคุณผู้ชมค่ะน้องแอนทั้งสวยทั้งฮานะ

แต่แฟนเขาหล่อจริงตัวจริงหล่อมาก

อีฟลานอีฟลาน ค่ะ เห็นหรือยังเอาข้าวเหนียวจิ้ม

แอนก็ตอบเขินว่าพี่เป็นเพื่อนที่รู้ใจ
ก็พอแบบ support กันแค่นั้นเองค่ะ

พี่แจ๊คเคยเจอเหรอ เขาเล่นอยู่บีซีไงเออ

ทักทายแฟน